แต่ว่าเป็นคลิปที่ไปในทิศทางที่ไม่ดีเท่าไหร่
เพราะว่ามีกลุ่มวัยรุ่นไปรุมทำร้ายผู้หญิงสูงอายุ

ถ้าเห็นจากในภาพในคลิปจะแบ่งเป็นสองกลุ่ม
แต่ที่เราจะให้ดูแล้วก็ให้คุณผู้ชมในสังเกตก็คือกลุ่มที่เราสังเกตให้สังเกต

ก็คือคนที่ถูกทำร้ายเป็นผู้หญิงเป็นคนที่อายุมากแล้วด้วยนะคะ
การทำร้ายร่างกายเนี่ยมีหลายคนด้วยกันและทีนี้มันแบ่งเป็นสองกลุ่ม
กลุ่มทางด้านซ้ายมือเนี่ยนะคะที่เราวงกลมไว้ให้ดูเป็นวงกลมสีแดงเนี่ยนะคะ
ผู้หญิงนะคะที่นั่งอยู่แต่ว่าคนที่รุมทำร้ายเนี่ย
คือทั้งเตะทั้งต่อยไม่ยั้งเลยนะคะ
และเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หน้าสอนอบุภารามด้วยนะคะ
ตำรวจออกมาชี้แจงแล้วว่าคลิปนี้เป็นคลิปเก่า
แต่คำว่าคลิปเก่าของตำรวจก็ไม่เก่ามากเท่าไหร่นะคะ
กลุ่มวัยรุ่นห้าคนรุมทำร้ายผู้หญิงสูงอายุ
และรุมทำร้ายชายวัยรุ่นหนึ่งคน
สำหรับผู้หญิงสูงอายุที่อยู่ในวงกลมสีแดง
หลังจากถูกทำร้ายร่างกายแล้วก็ล้มลง
แต่กลุ่มวัยรุ่นนี้ไม่ลดละค่ะ
กระทืบทั้งเตะเข้าไปที่ใบหน้า
ระหว่างเกิดเรื่องมีตำรวจเข้ามาห้ามปรามเหมือนกันนะคะ
โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บริเวณหน้าสอนอบุภาราม
หลังจากที่คลิปนี้แชร์ออกไป

อย่างแรกบอกทำไมเก่งจังรุมคนแก่
เรื่องที่สองบอกหน้าโรงพักยังทำกันถึงขนาดนี้

ก็บอกว่านี่เป็นคลิปเก่าหรือเปล่า

ทีมข่าวก็เลยจะต้องตรวจสอบไปที่เจ้าของพื้นที่
ร้อยตำรวจเอกจักรพงศ์วงงามใสรองสารวัตร
สอบสวนสนบุภารามเปิดเผย
บอกว่าคลิปที่มีการแชร์กันเป็นคลิปเก่า

เก่าคือวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมาช่วงเวลาประมาณหนึ่งทุ่ม
โดยกลุ่มคนที่ทำร้ายร่างกาย

โดยผู้ที่ถูกทำร้ายเป็นผู้หญิงสูงอายุหนึ่งคน
วัยรุ่นอีกหนึ่งคนเขาเป็นแม่ลูกกัน

เขาบอกว่าหลังจากสามีของผู้สูงอายุถูก

แล้วมาเจอกับคู่กรณีทั้งห้าคน
ที่ให้ปากคำต่อตำรวจเช่นกัน

แล้วก็ลงมารุมทำร้ายร่างกายกันอยู่ที่ข้างล่าง
มีบาดแผลฟกช้ำตามใบหน้าและลำตัว
ส่วนความคืบหน้าคดีหลังจากเกิดเหตุ

ไปแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายแก่วัยรุ่นทั้งห้าคนค่ะ